ช่วงนี้เทศกาลสงกรานนะคะใกล้จะมาถึงแล้ว
หลายที่ก็มีการเขาเรียกว่าซ้อมเล่นสงกรานกันไปแล้วว่า

หลายที่เด็กน้องหนูเนี่ยเริ่มที่จะสาดน้ำกันแล้วนะคะ
หลายจังหวัดในภาคเหนือค่ะก็มีการจัดเตรียมความพร้อมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ
มีทั้งการส่งน้ำพระแล้วก็ก่อพระเจดีไซน์ด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะปางช้างแม่สาเนี่ย
เขาก็นำช้างแสนรู้มาเล่นน้ำกับเด็กแล้วนะคะ
พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอก

ใครเอานกกระจงนกกระจิบนกอะไรมาเนี่ยกรูกรู

เขายังมีจังหวะแบบโยโยอันนี้
บ้านเราประเพณีไทยนะต้องมีจังหวะแบบนี้
นะคะนี่คือช้างมากันเพียบช้างน้อยแสนรู้ห้าเชือกค่ะของปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริม
จังหวัดเชียงใหม่ถูกพาออกมาเล่นน้ำในถังน้ำ
คือดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาช้างลงไปในถังได้ไหม ไม่ได้ลงไป
ก็โอ้โหกระจายเลย เออ
นี้นะคะเรียกว่าถังเหรอ ถังจะเล็กกว่านี้นะ ใช่เป็นอ่างใหญ่ๆอะเออกระมังใหญ่ๆเลยนะ
จะดูดแป๊บเดียวก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ใช่ก็เติมน้ำตลอดเลยค่ะ
ก็เนี่ยช้างเขาจะเอางวงของเขาดูดน้ำแล้วก็พ่นน้ำใส่เด็กกับลูก
ของคนงานในปางช้างเพื่อช่วยคลายร้อนแล้วก็ไม่ให้ช้างเนี่ยเกิดความเครียดนะคะ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศช่วงนี้มันร้อนอบอ้าวไงในหลายจังหวัดด้วยนะคะ
ส่วนเด็กที่มาร่วมเล่นน้ำกับช้างน้อยก็จะใช้ขันบ้างถังกับ เขาเรียกนะกระบอกน้ำบ้าง
ปืนฉีดน้ำบ้างเป็นอุปกรณ์ในการสร้างความสนุกสนานต้อนรับเทศกาลสงกราน
หรือเขาเรียกว่าปะเวณีปีใหม่เมือง อ๋อแบบชาวเหนือครับ
ซึ่งในปีนี้จังหวัดเชียงใหม่จัดโซนให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานในบริเวณรอบคูเมือง
พร้อมรณรงค์ให้ชาวเชียงใหม่แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองนะคะ

จะมีเม็ดเงินสะพัดหลายพันบาทเลยทีเดียว

หลายพันบาทไม่น่าจะใช่นะครับ หลายพันล้าน

ครับตามไปด้วยฟังเพลิน

สนาน ไปดูนะคะที่วัดพระธาตุดอยคำ

จากทั่วสารทิศแห่ร่วมพิธีอันเชิญ

อายุ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ปีนะคะ

พระลอดหลวงนะคะถูกค้นพบตอนกรุของ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้าง

ต้องใช้คนอย่างน้อยสี่คนนะคะ

ซึ่งในสมัยก่อนนั้นเคยมีคนมาขโมย

แต่ไม่สามารถยกพระรอดหลวง

โอ้โหเป็นตำนานที่เล่าลือกันมานะ

ค่ะ ดอยคำแห่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์
นะมีคนนิยมไปสักการบูชาจำนวนมากเลยนะคะ
ต้องแล้วนะคะใครอยู่เชียงใหม่

ก็แวะไปทำบุญกันได้นะคะ

หน้าพระเจดีหลวงภายในวัดราชบุรณะ

เคยไปไหมคะ เคยไปเคยไปอยู่ใกล้ๆกับ
วัดใหญ่ที่ไปไหว้พระพุทธชินราชกัน
วัดราชอยู่ใกล้วัด วัดอะไรนะคะ วัดใหญ่วัดใหญ่อยู่ใกล้ๆวัดเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน วัดใหญ่ อยู่
แถวนั้นวัดเยอะ หลายวัดโอ้ย มีหลายวัด
นี่ประชาชนก็ตามชุมชนต่างในเขตเทศบาลนครพิศนุโลกนะคะ
ก่อพระเจดีไซน์ตามประเพณีในช่วงเทศกาลสงครานแบบนี้
ทั้งยังมีการจัดประกวดพระเจดีไซน์ที่มีรูปทรงสวยงามด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้ยังมีพิธีส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็แห่ผ้าแพร่ขนาดความยาว สามสิบ เมตร
เพื่อนำไปห่มพระเจดีหลวงอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปี
เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เนาะ
งานใหญ่นะใช่แล้ว วัดราชก็คึกคักเหมือนกันนะไม่ใช่เฉพาะวัดใหญ่อย่างเดียว
สวยงามมากเลยนะคะ นี่เป็นการแห่ผ้าแพร่ความยาวสามสิบเมตรค่ะ
นี่มาปิดท้ายกันด้วยลีลาการตีกองปูจานะคะ
ด้วยลีลาสนุกสนานแบบนี้เนี่ยเป็นฝีมือของใครรู้ไหมคนที่กำลังตีอยู่
ใครคะ ดูไม่ออกเลยใครหันหลังอย่างเงี้ยเนี่ย
คุณโต้ชีริกติ๊กจีโร่อาหาร

รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ระวังฟัน เฮ้ ด้วยนะคุณชนะอย่าลืม

คุณติ๊กชิโร่ตีกลองปูจาได้นะคะ
คุณความสามารถมากมายจริงสำหรับศิลปินท่านนี้นะคะ
เป็นการโชว์ลีลาภายในงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองลำปางค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่เก้าเมษายนนี่เองนะคะ
ที่สวนสาธารณะเขลังนครอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้า

ซึ่งก็มีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานเปิดงานท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่า สามพัน คนเลยค่ะ มากันเพียบเลยนะ
สวยงามมากนะคะสำหรับพิธีเปิดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ลำปางนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าไปเที่ยวนะในช่วงสงคราน
ไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่หลายคนแห่กันไปเที่ยวเชียงใหม่
หลายที่หลายจังหวัดที่อื่นก็น่าไปเที่ยวเหมือนกันนะ
จากภาคเหนือแล้วเนี่ยภาคอีสานภาคใต้เขาก็มีเหมือนกัน
แต่ละประเพณีแต่ละท้องถิ่นก็มีการจัดงานตามท้องถิ่น
ตามพื้นถิ่นที่เขาอาศัยอยู่น่าสนใจเหมือนกัน
ถ้าเกิดใครหยุดแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปไหนเนี่ย